วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่นครพนมนะฮะ
เพราะว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งเธอออกมาร้องขอความเป็นธรรมให้กับพี่สาว
พี่สาวขี่จักรยานยนต์ไปแล้วก็เกิดการเฉียวชนกับรถกระบะตราโล่ของตำรวจ
เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าพี่สาวเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิต
แต่ตำรวจบอกว่าพี่สาวเธอเนี่ยเป็นฝ่ายผิดข้ามเลนมาแล้วกระบะตำรวจเขาก็อยู่ในเลนปกติของเขา
เนี่ยนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบสองตุลาคมนะครับ
มีอุบัติเหตุรถกระบะตราโล่ของตำรวจสพวังนางจังหวัดนครพนม
เฉียวชนกับจักรยานยนต์ของนางวิสัยชานุชิตอายุสี่สิบสี่ปีที่สี่แยกวัดป่าบ้านยอดชาติ
ในพื้นที่ทางหลวงชนบทสายหนองหอยด่านม่วงคำนะครับ
นางวิสัยเนี่ยบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสองตุลาคมเสียชีวิตสิบสามตุลาคม
แต่จนถึงขณะนี้ญาติบอกว่ายังไม่มีการเยียวยาอะไรออกมาจากคู่กรณีเลย
น้องสาวกลัวเรื่องเงียบก็เลยออกมาร้องขอความเป็นธรรม
ทางตำรวจสพวังยางซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุ
ก็แน่นอนว่าต้องเป็นเจ้าของคดีด้วยแล้วรถกระบะก็เป็นของสพวังนางนั่นแหละนะครับสพวังนางนะครับ
ตำรวจบอกว่าวันนั้นรถกระบะของตำรวจวิ่งมาบนถนนทางหลวงชนบท
มาถึงทางแยกจักรยานยนต์ของนางวิสัยขี่ออกมาจากทางแยก
แล้วก็ขี่ข้ามฝั่งมาที่เลนของรถกระบะตำรวจ
จังหวะนั้นรถกระบะของตำรวจวิ่งมาพอดีก็เลยมีการเฉียวชนเกิดขึ้น
จักรยานยนต์ของนางวิสัยล้มลงแล้วศีรษะของนางวิสัยฟาดกับพื้นจนหมดสติ

คือเธอไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะฮะ
ส่วนรถตำรวจได้หยุดจอดข้างทางห่างจากรถที่นางวิสัยล้มประมาณห้าสิบเมตร
แต่ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาขี่จักรยานยนต์ผ่านมาเห็นพอดี
เห็นรถตำรวจจอดอยู่ริมถนนอยู่แล้วมีจักรยานยนต์ล้มอยู่
มีตำรวจสามนายยืนดูอยู่ก็ไปถามว่าเออเกิดอะไรขึ้นใครชนใคร
ตำรวจบอกว่าไม่รู้ว่าใครชน
อีกคนนึงเป็นอดีตผอโรงเรียนนะฮะอยู่ในพื้นที่
ขี่จักรยานยนต์ผ่านมาเหมือนกันเห็นอุบัติเหตุจอดลงไปดู
ถามตำรวจสามนายว่าเกิดอะไรขึ้นตำรวจไม่ยอมตอบอะไร
ชาวบ้านบอกว่าตำรวจเนี่ย มาในที่เกิดเหตุ

บอกว่าเออเนี่ยจักรยานยนต์คันนี้ชนกับรถตำรวจนะครับ
น้องสาวของผู้ตายนะฮะ ชื่อนางพิษสมัยชานุชิต
ผู้ตายนี่ชื่อนางวิสัยนะน้องสาวบอกว่าหลังเกิดเหตุ
ตำรวจคู่กรณีมามอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นห้าพันบาท
บอกว่าจะช่วยเยียวยาทุกอย่างแต่จนถึงขณะนี้
ก็ยังไม่มีการติดต่ออะไรกลับมาอีกเลยไปแจ้งความกับร้อยเวร
ร้อยเวรบอกว่าไม่รับแจ้งความเพราะว่าลงบันทึกประจำวันไว้ให้แล้ว
พี่สาวเธอเป็นฝ่ายผิดด้วยเธอก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไง
เพราะเป็นแค่ชาวบ้านไม่รู้กฎหมายแต่ล่าสุดตำรวจติดต่อกลับมาบอกว่า
จะให้เงินช่วยเหลือสามหมื่นบาทแต่ถ้ายังไม่พอใจก็ให้ไปฟ้องร้องเอา

ความชัดเจนนะฮะเราก็ถามไปยังตำรวจเลยแล้วกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับพันธมตเอกศักดิ์สิทธิ์คงศักดิ์ตระกูล
ภูมิกับการสพวังยางยืนยันว่าตำรวจพร้อมช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับ
แต่ว่าต้องมาคุยกันในวงเงินที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับกันได้
เบื้องต้นจะช่วยเหลือเป็นเงิน สามหมื่นห้าพัน บาทตามวงเงินพรบรถจักรยานยนต์
แต่คือรถจักรยานยนต์ของผู้ตายเนี่ยเขาไม่มีพรบตำรวจก็เลยจะช่วยตรงนี้ในเบื้องต้นนะ สามหมื่นห้าพัน บาท
ตามวงเงินพรบที่เหลือคือมาเจรจากันเดี๋ยวรอเจรจาอยู่
แล้วก็กำลังประสานบริษัทประกันรถยนต์ในส่วนของรถกระบะของตำรวจ
เพื่อจะดูว่าจะช่วยเหลือยังไงเพิ่มเติมได้
ที่เหลือก็คือช่วยเหลือต่อด้านมนุษยธรรม
แต่ร้อยเวรเจ้าของคดีให้ข้อมูลนะครับยืนยันว่าคดีนี้ ไม่ได้ดำเนินคดีกับตำรวจที่ขับรถกระบะ
แล้วไปเฉียวชนกับจักรยานยนต์จนเขาเสียชีวิต
เพราะตรวจสอบแล้วเส้นทางเนี่ยจักรยานยนต์เป็นฝ่ายผิด ข้ามเลนมานะครับ
เป็นฝ่ายที่ประมาทแล้วก็ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกด้วย
พอรถล้มแล้วก็ ล่วงลงไปที่ถนนเนี่ยศีรษะก็ไปฟาดพื้นเลือดออกในสมอง

นี่ก็เป็นสิ่งที่ทางตำรวจเขาชี้แจงออกมาครับค่ะ